อีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้คนกรุงเผชิญอยู่คือเรื่องของการปิดสะพานข้ามแยกลาดพร้าว
เพราะว่าไปพบรอยแยกของโครงสร้างสะพานครับ
วิศวกรเขามีการปรับแผนในการซ่อมเมื่อช่วงเช้าเปิดให้บริการได้
ไม่ได้มีการปิดปิดอีกครั้งหนึ่งก็สี่ทุ่มคืนนี้ครับ
การจราจรบริเวณห้าแยกลาดพร้าวตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา

แต่ก็ยังคงเคลื่อนตัวได้เรื่อยตามปกติ
เนื่องจากว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่และก็ทีมวิศวกรหลายสิบคนของบริษัทยูนิคเอ็นจิเนอริ่ง
กัดได้เร่งใช้เครื่องมือแล้วก็เครื่องจักรซ่อมแซมสะพานข้ามแยกลาดพร้าวที่ไปฝั่งมุ่งหน้าสะพานควายครับ
หลังจากทางกรุงเทพมหานครไปตรวจสอบพบรอยแยกบริเวณเหล็กที่รองรับน้ำหนักสะพานบริเวณด้านซ้ายหนึ่งจุด
จึงรีบประสานงานเพื่อเข้าไปซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน
เนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายกับประชาชนที่ใช้เส้นทางได้ครับ
โดยทีมวิศวกรที่ซ่อมแซมระบุว่าได้ใช้อุปกรณ์รองรับชั่วคราวมารับน้ำหนักของสะพานครับ
แล้วก็ใช้เครื่องจักรไฮโดลิกดันคาเหล็กที่เกิดรอยแยกขึ้นไปจนบรรจบกัน
จากนั้นก็ใช้แผ่นเหล็กขนาดใหญ่มาประกบไว้
แล้วก็ยุติการซ่อมแซมชั่วคราวตอนตีห้าที่ผ่านมาครับ
พร้อมกับเปิดการจราจรบริเวณสะพานข้ามแยกสองฝั่งเลย
เป็นทั้งสองช่องจราจรนะครับให้ประชาชนนั้นก็สัญจรได้
เพราะว่าเข้าสู่ช่วงของทำงานวันแรกหยุดยาวไปแล้วก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วนด้วย
แต่ก็จะปิดซ่อมอีกครั้งสี่ทุ่มคืนนี้นะครับ
โดยขณะนี้เหลือเพียงใช้เหล็กเชื่อมระหว่างรอยแยกให้มั่นคงแข็งแรง
ก็จะแล้วเสร็จและจะส่งมอบสะพานให้ตำรวจนั้นเปิดการจราจรได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนประชาชนจะมีความจำเป็นต้องใช้เส้นทางบริเวณนี้ก็สามารถหลีกเลี่ยงนะครับ
โดยรถที่มาจากฝั่งถนนวิภาวดีขาเข้าที่จะมุ่งหน้าไปยังสะพานควาย
ก็สามารถใช้ช่องทางด่วนตรงไปข้ามแยกลาดพร้าว
แล้วก็กลับรถครับที่บริเวณแยกสุธิศาลหรือว่าอีกวิธีหนึ่งคือ
เบี่ยงขึ้นทางต่างระดับรัชวิภาวนรถลงมาที่กำแพงเพชรสองผ่านหน้าตลาดออตก.
หรือใช้เส้นทางยกระดับดอนเมืองโทเวย์ก็ข้ามไปลงที่ดินแดงได้เลยเหมือนกันนะครับ